เกิดความรู้สึกในลักษณะถ่วงดุลกันด้วยว่าก็ไม่ได้ตัวเลข
ก็ ต้องฝากพี่น้องประชาชนชาวโคราชนะว่า พรรค
เราก็ได้มีส่วนร่วมกับพี่น้องประชาชนในการ
พัฒนา แล้วก็วันนี้บ้านเมืองโคราชก็ต้องมีการพัฒนาต่อไป นะครับเราก็มีโครงสร้าง ผมมากราบตั้งแต่ตอน
สมัครสสครั้งแรกสามหนึ่งอะ แล้วผมก็บอกกับ
ท่านว่า ขอให้ได้เป็นผู้แทนมาทำประโยชน์ให้คนโคราช
เหมือนกัน สามสิบกว่าปีแล้วตอนนั้นท่านตากแดดอยู่
มันอยู่กลางแจ้ง ให้กรมศิลป์มาออกแบบ จะมีรูปเลยตอนนั้นท่านให้ท่านพลเอกชาติชาย

เดี๋ยวได้ถ่ายถ่ายถ่ายไปด้วยโอ้โห เนี่ยท่านชาติชาย ตรงนี้เป็นตรงไหน ตอนนั้นยังอยู่กลางแดดอยู่เลย
ตรงไหนตำแหน่ง ถ้านอนนี่ใช่ไหมถ่ายไป

ตอนนั้นเพิ่นวัดมันเป็น